แม่พาลูกไปเที่ยวทะเลครั้งแรก

คุณผู้ชมครับทงแดง
ทงแดงแล้วคลื่นลมแรง

เด็กถูกทะเลดึงลงไปฮะ

นี่คือเหตุการณ์ระทึกคุณผู้ชมดูนะ ที่โผล่โผล่โผล่นั่นคือน้องคนนั้น
ค่ะ อ่า น้องคนนี้ที่เบิร์ตบอก แล้วเห็นคนอื่นไหม
พยายามไหว้สวนขึ้น เข้าไปจะถึงตัวนะ
แต่ความที่คลื่นมันแรงคลื่นมันแรงหลุดมือครับ หลุดมือครับ
จนตอนนี้ยังหาไม่เจอคุณผู้ชมนั่นคือเด็กชายอายุสิบสี่ปี
ทะเลมันดึงลงไปดึงลงไปนั่นคือ
อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
แม่นิดครับแม่นิดแม่ของน้องเล่าบอกว่า
พาครอบครัวมาเที่ยวจังหวัดระยองเพราะลูกชายไม่เคยมาเที่ยวทะเลเลย
พอมาถึงลูกก็ลงเล่นน้ำทะเลมีช่วงหนึ่งหันหลังแป๊บเดียว
แม่บอกหันหลังแป๊บเดียวหันมาอีกทีนู่น
คลื่นมันดึงลูกออกไปตรงนั้นแล้ว
พยายามร้องเรียกให้คนช่วยจนน้าชายของเด็กเนี่ย
กับชาวบ้านแถวนั้นลงทะเลตามไปครับ
แต่ระหว่างที่เอื้อมมือไปจับลูกได้แล้วปรากฏว่าคลื่นมันแรงซัดหลุดมือครับ
จากนั้นก็ไม่สามารถจะช่วยลูกชายได้แล้ว
น้าของเด็กที่ลงไปช่วยนะก็จมไปอีกคนนั้นแล้วได้รับบาดเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วครับ

แต่ว่ายน้ำไปไม่ถึงคลื่นมันซัดคลื่นมันซัดนะครับ
ก็เลยไม่สามารถไปช่วยเด็กได้
ขณะที่ทีมกู้ภัยส่งชุดประดาน้ำลงงมค้นหาแล้วนะครับ
แต่ยังไร้วี่แววจนต้องยุติการค้นหาชั่วคราวก่อนคุณผู้ชม

ทงแดงก็ก็มีแหละครับนะฮะแล้วก็คนที่ไปเที่ยวทะเล
ยังไงสังเกตหน่อยนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้า
ที่ชำนาญพื้นที่รู้สภาพอากาศ
ถ้าเห็นใครลงเล่นน้ำนะครับผิดสังเกตไปเตือนหน่อยนะครับ
ไปเตือนไปบอกหน่อยครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ขอให้เจอฮะขอให้เจอขอให้น้องปลอดภัย
จะซัดไปอยู่ไกลหน่อยนะชายหาดไกลหน่อย
หรืออาจจะมีคนช่วยก็ได้ ไปเจอขอให้เจอ